จันทร์ก็งดงามนักเจ้าโคมมากมายก็สวยงามนักจริงๆเลยเจ้า

งามแต่แต่เจ้าบรรยากาศก็ดีดี
นี่เป็นหนึ่งประเพณีที่น่าจะมาเที่ยวชมนะคะ
เขาจะจัดงานกัน ยี่สิบห้า กันยายน
คือวันนี้ไปจนถึงแปดพฤศจิกายนเลย
ว่าแต่ช่วงจัดงานเนี่ยฝนจะตกบ้างหรือเปล่า

ช่วงนี้ดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
จะเห็นว่าฝนยังคงชุกอยู่หลายพื้นที่
โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศนะคะ
คือแถบภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนบน
เนื่องจากว่ามีมรสุมของลมตะวันออกเฉียงใต้
ลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นประจำฤดูเนี่ย

โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศจึงทำให้

ก็จะทำให้น้ำเกิดน้ำท่วมฉับพลัน

ก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับชาวเรือค่ะ

ส่วนอุณหภูมิความร้อนไม่สูงมากนักนะคะ
เพราะว่ามีฝนตกลงมาทำให้ดับร้อนได้บ้างค่ะ
โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ